เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของพี่ดาจากจังหวัดสระบุรีจะสามารถมีเงินทุนไปเปิดร้านขายลอตเตอรี่หรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ครอบครัวของเรานะครับวันนี้มีสุภาพสตรีสวยทั้งนั้นเลยนั่งกันอยู่สี่ท่านนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่ดาขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ
คุณดาครับคำถามทั้งหมดที่ทางรายการตั้งขึ้นนั้นก็ครอบคลุมอยู่ในครอบครัวของเรา
เรามีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกันที่จะให้พี่ดาเลือกตอบก่อนเป็นคนแรกและเรื่องแรกนะครับ
เรื่องทั้งหมดนี้มาดูพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดสระบุรี
เรื่องที่สอง บ้านของเรา
เรื่องที่สาม วอเรย์บอลไทย
เรื่องที่สี่ ไม้พิรมพร
เรื่องที่ห้า สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพง

เหมาะกับหัวลำโพง สถานีรถไฟหัวลำโพงอะค่ะ
แม่นี่ก็คือจะประมาณเรื่องบ้านของเรา

พี่ดาเลือกไมค์ ภิรมย์พรค่ะ
พี่ดาเลือกเรื่องไม้พิรมพรครับ
พี่ชอบนักร้องทุกคนนะคะลิเกพี่ก็ชอบค่ะ
ขอบคุณจากใจพี่ดาจ้า
รักชายาที่สุด

นี่ไม่มีการนัดหมายกันมาก่อนนะ
นี่ด้นด้นกันสดในตอนนี้นะฮะ ค่ะ

โอเค
พี่ไมค์เป็นศิลปินเพลงฮิตมากมายเลยนะครับ ค่ะ
และจริงแล้วมีอยู่หนึ่งบทเพลง
ที่กำลังดังแล้วก็ฮอตมากเลยในตอนนี้
คือเพลงกลับคำสาลา โอ้โหไม่รู้กี่ร้อยล้านวิวอะ ใช่ค่ะ
เอาละครับสิ่งที่ผมจะถามเกี่ยวกับศิลปินท่านนี้
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คุณไม้พิรมพร เกิดที่จังหวัดอะไร ตัวเลือกที่หนึ่งอุดรธานี
ตัวเลือกที่สองหนองคาย ตัวเลือกที่สามกาฬสินธุ์ ตัวเลือกที่สี่สกลนคร

ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ อุดรธานีค่ะ

พี่ดาเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง อุดรธานีครับ ค่ะ
พี่ดายังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เหลือสามท่านด้วยกันเหลือน้องนุ่นเหลือคุณแม่บุญแล้วก็พี่ปุ๊

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องปุ๊ขึ้นมา
คือเรื่องจังหวัดสระบุรี บ้านของเรา
สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง

เลือกสถานีรถไฟหัวลำโพง

คิดว่าเขาคงจะตอบได้เพราะเขาอยู่หัวลำโพงมาสี่ปีแล้วค่ะ
นะมามาน้องมาเร็ว
เอามามามามาขอเชิญพี่ปุ๊มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่ปุ๊จ๋าพี่ปุ๊ทำงานอยู่ที่การรถไฟนี่มากี่ปีแล้วครับ

ปี แล้วพี่ปุ๊มาที่หัวลำโพงบ่อยไหมครับ?
เที่ยวเป็นเที่ยวค่ะคือเที่ยวเป็นเที่ยวก็คือสามวันจะมาทีนึง

แล้วช่วงที่รถไฟมาพักจอดที่หัวลำโพงนี่พี่ปุ๊ทำอะไรครับ
ก็เก็บกวาดตู้เสบียงทำความสะอาดแล้วก็ดูแลช่วยกันนะคะ
ก็อยู่ได้แต่แค่บริเวณนั้นเหรอครับ ใช่ค่ะ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง
เปิดทำการปีแรกเมื่อปีพศอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งพศ
ตัวเลือกที่สองพศ
ตัวเลือกที่สามพศ
และตัวเลือกที่สี่พศสอง
ผมว่าคนที่ไปพักอยู่ที่นั่นนะครับ
บางทีแล้วนั่งรอรถไฟ

เกิดการเดากันขึ้นนะครับ

ตัวเลือกที่สามพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดครับ

ขึ้นมาตอบครับเหลือด้วยกันทั้งหมดอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องจังหวัดสระบุรี

เชิญน้องนุ่นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็ดูบ้างอะค่ะ

เมื่อสามารถเอาชนะทีมชาติจีนได้สามต่อหนึ่งเซต

แล้วก็เป็นแชมป์ทวีปเอเชียเป็นครั้งแรก
ที่ดังมากเลยในช่วงนั้นเนี่ย

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียปี สองพัน
ใครเป็นผู้ทำแต้มสุดท้ายให้ไทยชนะจีน
ต่อหนึ่งเซตคว้าแชมป์ได้สำเร็จ
ตัวเลือกที่หนึ่งออนอุมาสิทธิรักษ์
ตัวเลือกที่สองวิลาวันอภิญญาพงศ์
ตัวเลือกที่สาม มะริกากันทอง
ตัวเลือกที่สี่ นุสลาต้อมคำ
วิลาวันก็เป็นหัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะเป็นเขา

ถ้าพร้อมแล้วน้องนุ่นเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

น้องนุ่นเลือกตอบตัวเลือกที่สองวิลาวันอภิญญาพงศ์ครับ
คนสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ในบ้านของเราในวันนี้ก็คือ

แต่สิ่งที่จะต้องถามก็คือจะเลือกเรื่องไหนให้คุณยายขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอยู่สองเรื่องนะครับน้องนุ่น

เหลือระหว่างเรื่องจังหวัดสระบุรีและบ้านของเรา

เชิญคุณยายขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดี

แม่จ๋าคิดว่ารู้เรื่องบ้านของเรานี่ทุกซอกทุกมุมไหม

วันที่ทีมงานเราไปถ่ายทำเนี่ยนะครับ
ทีมงานไปเจอสิ่งหนึ่งเลยที่สะดุดตามากในบ้าน
แขวนกันเต็มผนังไปหมดเลยหลายอันมากเลย
นั่นก็คือปฏิทิน

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปฏิทินที่แขวนอยู่ที่ผนังบ้าน
คุณใหม่ดาวิกา ใส่ชุดสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเหลืองอ่อน
ตัวเลือกที่สองสีชมพูอ่อน
ตัวเลือกที่สามสีฟ้าอ่อน
และตัวเลือกที่สี่สีเขียวอ่อน
แม่รู้จักไหมคุณใหม่ดาวิกา

น้องดังมากเลยสวยมากด้วยสวยไหมครับ

ตอนสาวแม่สวยอย่างนี้ไหมครับ
สวยขนาดนี้มันเป็นดาราตั้งนานแล้ว

ก็ดูอยู่ทุกวันปฏิทินก็แขวนอยู่

แม่เลือกตัวเลือกที่สามสีฟ้าอ่อนครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

คุณผู้ชมครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่ดาจากจังหวัดสระบุรีนี่นะครับ
จะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิต
แล้วจะสามารถลืมตาอ้าปากได้ไหมกับการมีอาชีพเสริมขายลอตเตอรี่นี่นะครับ
มีความหวังว่าอยากจะช่วยเหลือครอบครัวเหลือเกิน
เอาใจช่วยกับการตอบคำถามให้ถูกในช่วงหน้านะครับ

ใครเป็นคนทำแต้มสุดท้ายให้ไทยชนะจีน